คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ขอเพลงที่ดอมว่า

เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขาเนี่ย

ยื่น นิ้ว นิ้วให้ เลย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมนิ้วโป้งอ่าพี่ยก ทำไมฮะ ใจนักเลงใช่ไหมที่พี่ขอมา พี่ขอใจนักเลง

ไม่ใช่ยกให้นักดนตรีอย่างนี้นะครับ
พี่รู้จักคำว่ามารยาทไหมครับ

ใจนักเลงยิ่งปวดเราเทียงตาย ปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ รู้นะครับว่าพี่มีตังค์
แต่ว่าค่าของความเป็นคนมันเท่ากันเว้ย

จนจะขอทานก็มีค่าเท่ากัน

โห นะครับ

ข้างล่างก็เลยก็เลยเรียกร้อง

ภาพใช่ไหม โอ้โหคุณผู้ชมครับ

ใช่ เออใช่ ประมาณนึงแล้วนะตั้งแต่แบบถ้า

เพลงให้เอาสามร้อยมา ไม่ได้ยื่นให้ดีอะ ปาบนบนพื้นเวทีอะคุณผู้ชมครับ เออที่เขา
ค่ะ เป็นผู้ชมโกรธไหมเอาส่งกันมาได้นะเพลงชาติในผับที่คุณเคยได้ยิน
เอามาโพสต์ไว้ผมว่าคุณผู้ชมได้ดูคลิปไปแล้วคือนักร้องพยายามอธิบาย
บอกว่าเพลงของคุณที่คุณขอเนี่ยมันอยู่ในคิวเพลงนะแต่มันเพลงที่สี่นะครับ
แล้วก็มีการเถียงกันอยู่พักนึงนะครับแล้วนักร้องก็ร้องเพลงต่อ
เมื่อถึงใจนักเลงขึ้นมาเท่านั้นแหละครับเมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา
ผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาครับเดินมาแล้วสามร้อยไม่ยื่นให้เขาดีอะพี่
โอ้โหเนี่ยครับไปปลาลงพื้นแบบนี้กาดก็มาห้ามแล้วพาออกจากหน้าเวทีไป
นักร้องผมว่าเขาก็เขาก็อดทนแล้วล่ะนะผมรู้นะครับว่าพี่มีตังค์
แต่ว่าค่าของความเป็นคนมันเท่ากันเว้ยนะ จะมีจะจนจะขอทานก็มีค่าเท่ากัน อืม
แล้วก็บอกให้ผู้หญิงคนนั้นมีสติหน่อยนะครับหลังจากนักร้องพูดประโยคนี้จบก็ทำให้ลูกค้าในร้านนะครับ
ก็ชอบใจอะชอบใจแล้วผมว่ามันเป็นการให้กำลังใจนักร้องด้วยก็เข้ามานะครับ
จับมือนะครับเข้ามาส่งเสียงเสียงเฮด้วยนี่แหละครับทีมข่าวได้คุยกับนักร้องนะ
เฮียคิวเนี่ยนายกุลวัฒน์เฉลาพักเนี่ยเจ้าของคลิปนะครับแล้วก็เป็นนักร้องคนนี้ด้วย
บอกว่าโอ้โหพี่ร้านจะปิดอยู่แล้วนะครับแล้วไอ้เพลงพวกนี้มันต้องจัดจัดตอนท้ายนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่พอใจนะครับคือผมก็เล่นตามลิสต์เพลงแต่เล่นเล่นให้แน่นะครับ
เฮียคิวยืนยันว่าที่โพสต์คลิปนะฮะที่โพสต์คลิปเนี่ยเพราะว่าต้องการจะให้คนในสังคมได้
ได้ให้เกียรติได้เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ผมก็ยืนยันแบบเฮียคิวเขานะ
ทุกอาชีพครับทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวเองนะครับ
อยู่ที่ว่าคุณจะเอาเงินที่ได้จากอาชีพนั้นไปทำประโยชน์มากน้อยแค่ไหน นะครับอืม
ไม่ไปทำในทางที่เสื่อมเสียไม่ไปทำ ในทางที่เสียหายทุก อาชีพมีเกียรติครับ อืม ค่ะ ครับ